ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับอุบัติเหตุไม่เพียงแต่ทำให้ร่างกายบาดเจ็บ
แต่หลายครั้งอุบัติเหตุทำให้สมองได้รับความกระทบกระเทือน
เช่นเดียวกับครอบครัวที่มาในวันนี้
อุบัติเหตุทำให้เธอจำไม่ได้แม้แต่ชื่อของคนที่เธอรักมากที่สุด
และชีวิตของเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ
ทุกวันนี้ร่างกายของฉันมันก็ไม่ค่อยจะดี
มีโรคประจำตัวรุมเล้าหลายโรค
แต่ฉันก็จะเจ็บจะป่วยจะตายไม่ได้เด็ดขาด
เพราะฉันเป็นห่วงญาติของฉันทั้งสามคน
ฉันจะดูแลพวกเขาจนฝ่าฉันจะหมดลมหาย
ใจ
มีแม่มีน้องสาวแล้วก็มีหลานชายจ้ะ
แม่ชื่อยายจัน ตอนนี้แม่อายุเก้าสิบแล้ว แม่แกไม่ชอบอยู่เฉยๆ

เวลาแกเอาอาหารไปให้ปลากินอะ
ก็เป็นห่วงเดี๋ยวจะตกลงไป
ฉันน่ะ ไม่ชอบอยู่เฉย
ทำไปเรื่อยไปไอ้นู่นไอ้นี่อะไร
ก็เดินมาเก็บไปอะไรไปนั่งไป

ไปช่วยมันสะบัดบ้างอะไรมั่ง
เขาก็ห้ามนะห้ามฉันว่าไม่ให้ไปทำอะไร

เขาเห็นเขาก็เอ็ดเอา

อยู่เฉยๆมันน่าเบื่อ
ทุกวันนี้เป็นห่วงน้องสาวมาก
น้องสาวไปรถล้มมาประมาณห้าหกเดือนที่แล้วจ้ะ
วันนั้นน่ะแอ้มจะไปหาฉันที่บ้าน

ยช่วยด้วย
พอเขากลับมาจากโรงพยาบาลใหม่ๆอะเขาจำฉันไม่ได้เลย
แม่นี่เขาก็จำได้ว่าแม่แต่เขาไม่รู้จักชื่อว่าแม่ชื่ออะไร
เขาพูดช้ามากเหมือนไม่ค่อยรู้เรื่องอะตอนแรกอะ
ขนาดทอดไข่เขายังลืมเลยไม่รู้จะใส่อะไรบ้าง
บางทีก็ปวดหัวแกก็เดินหนี
หนีพอนึกขึ้นได้ก็กลับมาดูก็ไหม้
ไหม้ขนาดนี้เลย
เคยทำกับข้าวกินเองได้ ทำให้แม่กินได้
แต่แต่ตอนนี้มันจำไม่ได้มันลืมไม่รู้ใส่ทำยังไง
ตอนนี้ก็เรียกไอ้ก้าวมันมาสอน จะทอดไข่ยังไง

ตอนที่แม่กลับจากโรงพยาบาลกลับมาพักที่บ้านก็ช่วยดูแลแม่เช็ดตัวให้แม่ครับ
แล้วบางทีผมก็พาแม่ไปเที่ยวตลาดครับเพื่อให้เขาจำอะไรได้ขึ้นมาครับ
ผมก็รักแม่มากครับเป็นห่วงแม่มากครับ
เมื่อสองอาทิตย์ที่ผ่านมาฉันก็สอนให้มันทำยะคาตอนมันดีๆมันก็ขยันทำกิน
ทำทุกอย่างคือเลี้ยงแม่ด้วยเลี้ยงไอ้ก้าวด้วยอย่างนี้
พอเขามารถล้มทำอะไรก็ไม่ได้คือว่าจำไม่ได้เลย

เกี่ยวหญ้าแล้ว แล้วออกมาจะกลับบ้านกลับ
ไม่ถูก มันเดินไปเดินไปออกไม่ถูกก็เลยงง
ก็หมามันก็เห่า เดินตามมันออกมา ก็มาเจอทางก็เลยกลับบ้านได้
พอมาเป็นอย่างนี้ ต้องมาเป็นภาระให้แม่ให้พี่มาช่วยดู
พอมาเป็นแบบนี้อะไรก็ไปไม่ถูก
เป็นห่วงไอ้ก้าวกลัวมันจะเรียนไม่จบ
ลำพังตัวหลานเองก็ดูแลตัวยากแล้วอะ
เป็นเด็กพิเศษมันเป็นคนช้าช้าช้ามาก
พอแอ้มมันรถล้มรายได้ที่มีมันก็หายไปอย่างนี้
กลัวมันจะเรียนไม่จบเพราะมันไม่มีตังค์
คือครูเห็นความลำบากของเขาที่ มีปัญหาเรื่องการเงิน
ก็เลยจ้างให้เขาไปทำงานโดยการไปล้างจานให้ครู

เพื่อจะได้บรรเทาความยากลำบากของเขา
ก็ได้สตังค์กลับมาแล้วก็ได้ของกินกลับมาฝากแม่ฝากยาย
คือครูอยากให้เขาได้เรียนสูงเพื่อเป็นหัวหน้าครอบครัว
เพื่อเป็นเรี่ยวแรงให้กับแม่เขา
ทุกวันนี้ฉันอยากมีเงินสักก้อนหนึ่งจะพาแอ้มมันไปรักษาตัว
ถ้าแอ้มมันสุขภาพดีขึ้นครอบครัวมันก็จะดีขึ้น
ถ้ามีเงินเหลือเยอะไปกว่านั้นจะเป็นทุนการศึกษาให้ก้าว
ให้มันเรียนสูงให้มันจบ
แล้วจะได้มาทำงานเลี้ยงแม่แล้วก็เลี้ยงยาย
ทุกวันนี้ก็อยากมีเงิน ส่วนหนึ่งก็อยากไปหาหมอรักษา
ส่วนหนึ่งก็อยากจะดูแลแม่กับก้าวให้ดีกว่านี้
ต้อนรับครอบครัวป้าตานะครับจากจังหวัดราชบุรีครับ

ตาเป็นพี่สาวของแม่แอ้มถูกไหมครับ

อยู่ในบ้านหลังเดียวกับแม่แอ้มไหม?

ก็ไกลประมาณสามสี่กิโลจ้ะ

ถ้าไม่ได้มาสมมุติว่าไม่สบาย
ก็ให้หลานไปหาไปเอากับข้าว

เพราะว่าตอนนี้แม่แอ้มมีร่างกายที่ไม่ปกติแล้ว

ก่อนหน้าที่จะเกิดอุบัติเหตุเนี่ย

เมื่อก่อนที่ก่อนจะเกิดอุบัติเหตุคล่อง
คล่องเขาทักหมดทุกคนที่เคยรู้จัก
แต่ตอนนี้เขาจำอะไรไม่ได้

หน้าก็แบบบางครั้งจำหน้าได้

วันที่มันเกิดอุบัติเหตุไหนลองเล่าให้เราฟังสิครับ

ตอนแรกเขาจะไปหาที่บ้าน

เขาก็ไปรถล้มทางมันเป็นคลื่นหน่อยหนึ่ง

เห็นบอกว่าตอนที่ล้มเนี่ยไม่ได้ลงปกติ

แล้วป้าตารู้เรื่องนี้ได้ยังไงครับ
มีคนบ้านเขาอยู่ใกล้ตรงนั้นเขาไปบอก
เขาไปบอกกับน้องชายอีกคนนึง
แล้วลูกชายเขาก็พาไปอนามัย
อนามัยหมอวัดเขาก็บอกว่า
ให้พาไปโรงพยาบาลยุพราช
ตอนที่พาไปหาหมอเนี่ยป้าตาไปด้วยแล้ว

เขานั่งมึนนั่งมองหน้า
เหมือนคล้ายคนไม่รู้จักอะ
เลือดเต็มหมดแล้วหมอก็เย็บ
เย็บตรงตรงนี้แล้วก็ใต้ลูกคางนี่

แล้วตรงอันนี้ก็แตกหมดเลย
แล้วรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลนานแค่ไหนครับ

อยู่สองคืนกับสามวัน

ใช่แต่ฉันก็ไปดูทุกวัน

ไปอยู่กับเขาจนเย็นถึงจะกลับบ้าน
ตาครับแล้วตอนที่รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ย
วันสองวันเนี่ยเขาได้พูดคุยโต้ตอบสื่อสารกับเราไหม?
เขาไม่ได้คุยเขาก็ได้แต่นั่งมอง
มองเฉยก็ถามว่าจำได้ไหม

เขาบ่นปวดแต่หัวก็เลยไม่ถาม
พอกลับมาบ้านแล้วความเปลี่ยนแปลงมันเป็นยังไงบ้างป้า

จากที่เขาเคยทำเคยอะไรมาอย่างนี้

ตอนนี้จำใครได้บ้างอะครับในบ้าน

เอาล่ะต้องดูชื่อกันล่ะแม่

แต่ก้าวนี่เขาเรียกบ่อย

คิดแล้วมันก็ปวดมากเลย

ถ้า แบบต้องคิดถึงอะไรมันก็ปวดเยอะ
เห็นบอกว่ากับข้าวกับปลาก็ไม่สามารถจะทำกินเองได้

จากคนที่เคยหากินเองได้แล้วช่วยแม่ด้วย

เคยทอดแล้วมันไหม้หมดเลยดำปีเลย
ก็มันปวดหัวก็เดินออกไป
นึกได้กลับมามันก็ดำหมดเลย

กลัวมันไหม้ถึงกระทะนั่นแหละโถแม่คุณเนอะ
ดำไอ้ฟันขึ้นเลย
กับข้าวกับปลากินได้ไหม
ก็ได้เป็นบางที
ก็กินไปก็แม่ถ้าไม่กินแม่เขาก็ไม่กิน
ทำไมเขาไม่กินข้าวแล้วแม่หรือแม่ก็กินไม่ลงอีก
ก็อยากจะให้กินพร้อมกัน
มีอะไรก็เออกินด้วยกันนี่
มีน้อยเราก็กินแบบน้อยมีมากเราก็กินแบบมาก

ห่วง ไม่ห่วงอยู่กับเขายังไงอะ
แม่แอ้มถามหน่อย
ว่าตอนนี้พยายามที่จะกลับมาทำย่าคาใช่ไหมครับ
อะไรที่ทำให้อยากกลับมาทำงานต่อ
อยากมีตังค์ก้าวจะได้มีไปโรงเรียน
มีซื้อของให้แม่กิน แล้วแล้วป้าเขาก็จะได้ไม่ต้องห่วงเยอะ
ก็ไม่อยากให้เขาเหนื่อยมาก
เก้าแล้วลูกเก้าตอนนี้เรียนอยู่ชั้นไหนแล้วลูก

นอกจากเรียนแล้วหนูช่วยอะไรไหวบ้าง

ก็มีคุณอาครับจ้างไปล้างชามอย่างนี้ครับ
แล้วก็มีบ้านป้าไปตัดปามอะไรอย่างนี้ครับ

ได้เยอะก็ให้เยอะได้น้อยก็ให้น้อยอย่างนี้

ใช่แล้วก็ซื้อกับข้าวไปให้เขาไว้ใส่ตู้ไว้ให้เขากิน
ครูครับครูมาสนิทกับบ้านหลังนี้ได้ยังไงครับครูนาฏ
ทางที่ครูจะไปโรงเรียนมันจะผ่านบ้านเขา

เจอปุ๊บเนี่ยเขาจะยกมือไหว้ทักค่ะ
ทีนี้มาได้เริ่มสอนเขาตอนเขาอยู่ป สี่

นี่ดูภายนอกแล้วตอนที่น้องตอบน้องอะไรอย่างนี้

แล้วครูให้เขาไปล้างจานที่ไหนอะไรยังไง?
เสาร์อาทิตย์เนี่ยคะครูไปขายขนมจีนที่ตลาดอมยิ้ม
เป็นตลาดนววิถีเลยเอาเขาไปช่วย

เห็นบอกว่าบางทีเงินทองที่มันจะเป็นค่าเล่าเรียนอะไรไม่มี
เหมือนลูกคนหนึ่งเลย คือเราเห็นเขามาตั้งแต่เล็กแต่น้อยไงคะ

นะยายห่วงลูกทั้งสองนี้มากไหม

ก็ห่วงทั้งคู่แหละห่วงลูกก็ห่วงทุกคนแหละ อืม
แล้วเวลาอยู่กับแม่แอ้มอยู่ที่บ้านนั้น
เห็นบอกว่าก็ไม่ยอมนั่งเฉยเหรอ
ทำไมรำคาญใครรำคาญตัวเอง

นี่ถ้าไปเกี่ยวไหวเนี่ยสงสัยไปแล้วมั้งเนี่ย

ไม่อยู่ทำอะไรก็อยากจะไปทำด้วย

เอาล่ะดูแลกันไปนะป้าตาจ๋า
วันนี้ถ้าได้ทุนไปต่อชีวิตป้าตาคิดว่าจะนำทุนไปทำอะไรครับ
จะไปรักษาเขาให้หาย

แล้วก็จะให้ก้าวเรียนให้จบ
จะได้มีงานทำมาเลี้ยงแม่เลี้ยงคุณ
คุณผู้ชมครับชีวิตเต็มไปด้วยเรื่องไม่คาดคิด
การรับมือกับเรื่องราวเหล่านี้
จึงต้องใช้ทั้งสติและความอดทน
ขอแค่เรามีกำลังใจดี

ผมเชื่อว่าเราจะคิดทางออกจากเรื่องที่เราไม่คาดคิดได้แน่นอน
ช่วงหน้ามาเอาใจช่วยครอบครัวป้าตาจากจังหวัดราชบุรี
ให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวป้าตาจากจังหวัดราชบุรี
จะมากู้วิกฤตหาทุนไปต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
วันนี้นะครับสมาชิกในครอบครัวต้องร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ

ป้าตาพร้อมไหมครับพร้อมจ้ะ
ทุกคนพร้อมไหมครับ พร้อมค่ะ
ถามยายดีกว่ายายจันทร์พร้อมไหมครับ พร้อม
ถ้ายายจันทร์พร้อมแล้วนะครับขอเชิญป้าตามมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
ป้าตาคำถามมีด้วยกันห้าเรื่อง
เรื่องเนี่ยป้าถนัดเรื่องไหนป้าเอาเรื่องนั้นตอบเลยนะครับ
แล้วก็เก็บเรื่องที่เหลือไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัวแล้วเราค่อยว่ากัน
พร้อมนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งตำน้ำพริก
เรื่องที่สองจังหวัดราชบุรี
เรื่องที่สามบุรีรำยูไนเต็ด
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าพุ่มพวงดวงจันทร์

เรื่องตำน้ำพริกครับ
เรามั่นใจเลยนะเอาเรื่องตำน้ำพริกเลยนะ
ป้าครับตำน้ำพริกอร่อยไหม

น้ำพริกมะขามอ่อนจ้ะ

มะขามอ่อนนี่จริงแล้วป้าไปเอามาจากไหนครับแถวบ้าน
ใช่จ้ะต้นข้างบ้านปลูกไว้

เอาล่ะป้าจ๋าเกี่ยวกับเรื่องตำน้ำพริกนะ
ไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่าพร้อมไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

มีหอมแดงมีพริกขี้หนูนะครับ
แล้วก็มีมะขามน้ำปลากะปินะครับ
แล้วก็ผักเครื่องเคียงผักต้มนะครับ
จัดออกมาแล้วจะเป็นชุดประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม

วันนี้เดี๋ยวเราจะให้จัดเป็นชุดแบบนี้นะครับ
อันนี้เรียกว่าหนึ่งชุดจะกี่ชุดก็ว่ากันนะครับ

ถ้าทำเสร็จแล้วเนี่ยนะครับต้องไปตีละครั้งเพื่อหยุดเวลา

มีผักบุ้งมีบวบมีมะเขือแล้วก็มีน้ำเต้านะครับ

ตำน้ำพริกมะขามอ่อนพร้อมจัดชุดผักจำนวนสี่ชุด
ภายในเวลาสามนาทีครับ
สูตรน้ำพริกแม่สอนตั้งแต่เกิดเลยจ้า
กินกับอะไรก็ได้ผักทุกอย่าง
คิดว่าทำได้จ้ะสู้จ้า
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ

ใช่สี่ชุดนี้เราให้เป็นสองครกเลยนะครับ
ครกนึงเนี่ยสามารถแบ่งได้เป็นสองชุดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
เออ มา

เอาล่ะกะปิเติมลงไปแล้วครับ
ป้าไวนิดนึงจ้ะเร่งมือหน่อยนะ

แหลกแล้วแหลกได้อยู่ครับ
ต้องเร็วกว่านั้นแล้วเพราะว่าเวลามันเดินไปแล้วนะครับสามนาทีนะฮะเหลืออีกครกนึงนะฮะ
อีกสองชุดนี้ตอนนี้ป้ากำลังปอกหอมอยู่ลูก

เอาล่ะครบแล้วนะฮะสี่ชุดตีละครั้งครับ
ตี

ชุดอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหน้านี้นะครับ

ถ้าไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงภารกิจนี้สำเร็จนะครับ

ขอบคุณมากครับขอบคุณผู้ช่วยด้วยครับขอบคุณครับ
ป้าตาป้าตายังไม่หมดหน้าที่นะครับ
จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
จังหวัดราชบุรี บุรีรัมย์ยูไนเต็ด บ้านของเรา
พุ่มพวงดวงจันทร์ จังหวัดราชบุรีก็ได้จ้ะ ถ้างั้นขอให้โชคดีครับ
ขอเชิญครูนาฏมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

อยากตอบเรื่องพุ่มพวงดวงจันทร์
พุ่มพวงดวงจันทร์นี่ไงผมถึงได้บอก
ว่าการวางเรื่องนี่แหละครับมันมีผลจริง
ถ้าเผื่อว่าคนที่เตรียมข้อมูลมาแล้วเขามั่นใจเนี่ย
มันก็จะใจชื้นเนาะแต่ตอนนี้เป็นจังหวัดราชบุรีนะครับ
กำลังจะถามอยู่เลยว่าคนในบ้านใครชอบพุ่มพวงดวงจันทร์
เป็นคุณครูนี่เอง แต่คุณครูไม่ได้ตอบแล้ว ครูครับ ค่ะ
ครูเป็นคนราชบุรีโดยกำเนิดไหมครับ ไม่ค่ะ
ครูเกิดจังหวัดอะไรครับ อำภาวาสมุทรสงครามค่ะ

ครูครับแล้วครูยังยกตัวอย่างได้ไหมว่า
ที่ท่องเที่ยวของราชบุรีเราที่มีชื่อเลยที่สุด

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
สถานที่ท่องเที่ยวใดต่อไปนี้
ไม่ได้อยู่ในอำเภอเดียวกันกับตัวเลือกอื่น
ตัวเลือกที่หนึ่งน้ำตกเก้าโจร
ตัวเลือกที่สองแก่งส้มแมว
ตัวเลือกที่สามน้ำผู้ร้อนโป่งกระทิง

อุทยานหินเขางู
คำถามข้อนี้ค่อนข้างมั่นใจค่ะ

ตัวเลือกที่สี่อุทยานหินเขางูครับ
ครูจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

น้องก้าวแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องก้าวครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง

บ้านของเราพุ่มพวงดวงจันทร์

ขอเชิญน้องก้าวมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เรื่องที่ก้าวอยากตอบคือเรื่องอะไรครับ บุรีรัมย์ครับ
บุรีรำยูไนเต็ดครับครู
ไม่ได้แล้วครับก็นี่ไงเลือกไม่ตรงกันเลยนะ อ้าวไม่เป็นไรบ้านของเราก็บ้านของเรา บ้านหลังนี้อยู่มา ค่ะ
กี่ปีแล้วก้าว เป็นบ้านของเราเองป่ะครับลูก รู้จักทุกซอกทุกมุมในบ้านเรายัง มี หกปีครับ ครับ ยังไม่ค่อยรู้เลยครับ
ไหนบ้างที่ก้าวยังไม่เคยไปเหยียบเลย ก็ส่วนมากจะเป็นที่นอนยายครับ ถามนี่ดี
หนังสือเล่มนี้เป็นของใครครับก้าวเห็นทีมงานบอกเอาไว้ว่ามีหนังสือเกี่ยวกับธรรมะเยอะมาก อันนั้น ของพี่ชายครับ
ก็คือปกนะลูกอันนั้นคือด้านหน้านะ

จะเป็นภาพหนังสือเล่มอื่นเกี่ยวกับวิชาพุทธศาสนา

ไม่เคยครับ ไม่ครับเพราะมัน อยู่ในมันอยู่บนที่นอิ นยายครับ เคยเปิดดูบ้างไหม เอาละสคำถามสำหรับเรื่อง
เหลือเรื่องบุรีรำยูไนเต็ด และเรื่องพุ่มพวงดวงจันทร์

พุ่มพวงดวงจันทร์ครับขอเชิญแม่แอ้มมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
แม่ครับพุ่มพวงดวงจันทร์รู้จักไหม

พี่พึ่งพุ่มพวงไงที่เป็นนักร้องดังไงครับ
เคยฟังเพลงลูกทุ่งบ้างไหมแม่
เคยฟังในทีวี
แต่ไม่รู้ว่าใครบ้าง
ไม่รู้ว่าใครบ้างแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเขารู้จักไหมครับพุ่มพวง
แล้วพี่พึ่งพุ่มพวงเนี่ยไปเล่นย่านนั้นเนี่ยเยอะมาก
แถวตลาดน้ำดำเนินสะดวกโอ้โหอันนั้นน่ะย่านของนักร้องเลย
จ๋าเคยได้ยินเพลงนี้ไหมล่ะนักร้องบ้านนอกอะ
เหมือนเหมือนเคย
เคยได้ยินนะนี่คือเพลงของพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ
พี่พึ่งเนี่ยประวัติของเขาเนี่ยนะครับ
คร่าวเลยก็คือเป็นคนที่กระตันยูมากต่อครอบครัว
มีพี่น้องเนี่ยนะเป็นสิบสิบกว่าคนนะครับ
ประวัติของพี่เขาเนี่ยเคยเอามาสร้างเป็นละครเป็นภาพยนตร์ด้วย
ก่อนที่จะชื่อพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ย
พี่พึ่งเองเนี่ยนะมีชื่อใช้ในการประกวดแล้วก็ใช้ในวงการเนี่ย
ชื่อสุดท้ายที่ก่อนจะมาใช้ชื่อพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยก็คือ
น้ำพึ่งเมืองสุพรรณ
แต่มาเจอกับนักปั้นดีกว่า
ก็เลยบอกว่าเฮ้ยชื่อนี้ไม่ดีแล้วเปลี่ยนดีกว่า
ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นพุ่มพวงดวงจันทร์นี่เองนะครับ
ก็เลยดังระเบิดระเบ้อเลย
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ใครคือผู้เปลี่ยน ชื่อให้พุ่มพวงจากน้ำพึ่งเมืองสุพรรณเป็นพุ่มพวงดวงจันทร์
ตัวเลือกที่หนึ่งสลาคุณวุฒิ
ตัวเลือกที่สองวัยพฤษเพชรสุพรรณ
ตัวเลือกที่สามชนละทีทานทอง
ตัวเลือกที่สี่มนต์เมืองเหนือ
โจทย์ข้อนี้เดาเอาค่ะ

คุ้น ข้อที่สอง
ตัวเลือกที่สองวัยพฤษเพชรสุพรรณครับ

ลุ้นกันนะครับว่าครอบครัวของป้าตาจากจังหวัดราชบุรี
จะสามารถพิชิตโจทย์ได้สี่ข้อ
คว้าเงินทุนสูงสุดหนึ่งล้านบาท
สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ
เป็นวินาทีที่สำคัญนะครับที่จะตัดสินอนาคต

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

และเรายังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเราจากการตอบถูกในแต่ละข้อ
จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
โดยมีเวลาไขกุญแจดอกละยี่สิบวินาที
จะเลือกส่งคนในครอบครัวมาคนเดียวหรือมาหลายคนตามจำนวนกุญแจก็ได้

ภายในตู้โบนัสจะประกอบไปด้วยเงิน หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งตู้

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้

จะได้มากหรือได้น้อยเท่านั้นเอง
มีโบนัสหลังตู้รออยู่ด้วยนะครับ

พร้อมไหมที่จะฟังเฉลย พร้อม พร้อมค่ะ พร้อม คุณยาย ไม่เอายายต้องพูดเสียงหวานๆก่อน
พร้อมแล้วนะครับคุณผู้ชมผมจะเลือกเฉลยข้อแรก
จากเรื่อง จังหวัดราชบุรีครับ ครูเห็นความลำบากของเขาที่มีปัญหาเรื่องการเงิน ก็เลยจ้างให้เขาไปทำงาน เพื่อจะได้บรรเทาความยากลำบาก
ของเขาครูอยากให้เขาได้เรียนสูงเพื่อเป็นหัวหน้าครอบครัว
เพื่อเป็นเรี่ยวแรงให้กับแม่เขา สถานที่
เที่ยวใดต่อไปนี้ไม่ได้อยู่ในอำเภอเดียวกันกับตัวเลือกอื่น ตัวเลือกที่สี่ อุทยานหินเขางูค่ะ

ถูกถูกถูก

นี่คืออาการดีใจที่สุดแล้วของคนในบ้านหลังนี้ นะครับ
นี่คือดีใจสุดแล้วเหรอ?

อุทยานหินเขางูนะครับไม่ได้อยู่ในอำเภอเดียวกันกับตัวเลือกอื่น
ซึ่งอยู่ในอำเภอเมืองราชบุรีนั่นเอง
ครอบครัวของป้าตาจากจังหวัดราชบุรีได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ ห้าพัน บาทและกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
ลุ้นข้อต่อไปครับผมจะเลือกเฉลยจากเรื่องพุ่มพวงดวงจันทร์ครับ
พอมาเป็นอย่างนี้ต้องมาเป็นภาระให้แม่ให้พี่มาช่วยดูแทนที่ลูกจะดูแม่
นี่แม่ต้องมาดูลูกว่าลูกเป็นอย่างนี้ พอมาเป็นแบบนี้อะไรก็ไปไม่ถูก
ใครคือผู้เปลี่ยนชื่อให้พุ่มพวงจากน้ำพึ่งเมืองสุพรรณเป็นพุ่มพวงดวงจันทร์
ข้อที่สอง ไวยพจน์

คือตัวเลือกที่ถูกต้องคือผู้ที่เปลี่ยนชื่อให้พุ่มพวงจากน้ำพึ่งเมืองสุพรรณเป็นพุ่มพวงดวงจันทร์ในปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้านั่นเอง
เอาละตอนนี้พลาดไปหนึ่งข้อนะครับครอบครัวของป้าตาจากจังหวัดราชบุรีครับได้รับทุนสะสมอยู่ที่ ห้าพัน บาทและกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
ครูรู้อยู่ในใจแล้วเนาะรู้คำตอบอยู่แล้วนะครับนี่คือแฟนพุ่มพวงจริงเลยมาต่อนะฮะคุณผู้ชมครับจากเรื่อง บ้านของเราครับ

ถูกถูกถูกถูก

ครอบครัวป้าตาจากจังหวัดราชบุรีได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่

และกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
เราพลาดไปหนึ่งข้อก็เลยไม่ได้ลุ้นเงินล้าน

ลุ้นเงินแสนกันในข้อนี้แหละครับ
ขอให้โชคดีผมมาลุ้นเวลาไปพร้อมกันกับป้าตา

ลุ้นไปพร้อมกันว่าจะได้เงินแสนกลับไปบ้านหรือไม่ในวันนี้นะครับ
จากเรื่องตำน้ำพริกครับ
ฉันเป็นห่วงญาติของฉันทั้งสามคน
ฉันจะดูแลพวกเขาจนฝ่าฉันจะหมดลมหายใจ

พร้อมจัดชุดผักจำนวนสี่ชุดภายในเวลาสามนาที

ครบแล้วนะฮะสี่ชุดตีละครั้งครับ
ป้าตาทำได้หรือไม่ได้ครับ
ทำได้ ไม่ได้ครับ
เพราะว่าเวลาใช้ไปทั้งสิ้นนะครับสามนาทีเจ็ดวินาทีครับ

เพราะฉะนั้นวันนี้ครับครอบครัวของป้าตาจากจังหวัดราชบุรีนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิตสองดอก
ครอบครัวของป้าตานะครับได้สิทธิ์เลือกกุญแจด้วยกันสองดอก
กุญแจดอกที่หนึ่งเป็นใครครับ
น้องก้าวครับ และ
กุญแจดอกที่สองเป็นใครครับ น้องกล้าวไขเพียงคนเดียวครับเชิญประจำที่ครับลูก

ขอให้โชคดีในการขายตู้โบนัสครับ
ถ้าพร้อมแล้วไขครับ
ไม่ออกลูกไปมันถ้ามันออกมันมันไขแก๊กเดียวมันก็ออกเลยลูก
ออกแล้วหนึ่งดอกนะครับมาลูกดอกที่สองครับ
ดอกที่๒
ไม่ออกครับมาลูกมาดอกที่หนึ่งตู้ที่หนึ่ง
เป็นไงตื่นเต้นไหมกับดอกที่สอง
เวลามันไล่เข้ามาทุกทีนะครับไปประจำที่ครับลูก
ผมจะเลือกดูโบนัสหลังตู้หมายเลขสองก่อน
จะได้โบนัสหลังตู้หมายเลขสองกลับไปบ้านเท่าไร
ขอให้โชคดีนะครับเท่าไหร่ หนึ่ง หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง ข้าวสาร

ห้าพันบาท
มาดูครับ ว่า อยู่ตู้นั้น แน่เลย นั่นไง ตู้หมายเลขสามนะครับโบนัสหลังตู้ก็คือ ห้าพัน บาทครับ
เพราะฉะนั้นโบนัสหลังตู้หมายเลขสี่นั่นก็คือ หนึ่งหมื่นบาทครับ
คุณผู้ชมครับและวันนี้นะครับครอบครัวของป้าตาจากจังหวัดราชบุรีนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทพร้อมกับข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม
นะครับวันนี้ป้าตาในฐานะที่ตอนนี้ป้าเนี่ยก็ยังต้องทำมาหากินอยู่
เงินจำนวนนี้ป้าคิดว่าจะนำไปต่อชีวิตอะไรก่อนครับ
ถ้าได้ตังค์ก็จะเอาเขาไปหาหมอก่อนไปแบบให้หมอตรวจก่อน
มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากผมว่ามีโอกาสกลับมาหายถ้าเผื่อว่ารักษากันทัน
คุณผู้ชมจ๋าเราทุกคนเกิดมาบนโลกใบนี้เพื่อสะสางภารกิจบางอย่างที่ติดค้างมา
ในทางพุทธศาสนาก็จะเรียกว่ากรรม แต่กรรมนั้นมีทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดี
ถ้าเรามัวโฟกัสไปที่การชดใช้กรรมที่ไม่ดีจนไม่มีเวลาเติมกรรมดี
เราอาจจะต้องอยู่ในวังวลของกรรมไปอีกนานมาช่วยกันนะครับทำกรรมดี
ด้วยการเติมกำลังใจให้กับครอบครัวของป้าตาได้มีแสงสว่างในชีวิตด้วยทานน้ำใจคนละเล็กละน้อยจากคุณผู้ชมนะครับ
ผมขออนุญาตฝากครอบครัวของป้าตาไว้ด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาก็ยังมีผู้ป่วย
ผมบอกแล้วนะคะว่ารายการของเราก็เปรียบเหมือนสะพานบุญถ้าเผื่อว่าท่านหนึ่งท่านใดที่บอกว่าอยากช่วยครอบครัวนี้เหลือเกิน
ฉันพร้อมแล้วในตอนนี้ทำเลยครับคุณผู้ชมจะทำมากหรือทำน้อยนั่นหมายถึงว่าเราทำกรรมดีแล้วบุญกุศลมันจะส่งถึงครอบครัวเราด้วยนะครับ
วันนี้ผมต้องขอบพระคุณมากสำหรับเรื่องราวที่มาถ่ายทอดนะครับแล้วก็ขอบพระคุณมากที่มาร่วมรายการในวันนี้ขอให้คุณพระคุ้มครองและมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสุขภาพแข็งแรงนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้นพบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต
วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมชายามิดชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
สร้างค่ะก่ออิฐฉาบปูนแรงคนแก่บางทีก็ทำไปก็เป็นลมไปเหมือนกันเพราะว่าร่างกายเราก็ไม่ค่อยจะดี
ทำน้ำแข็งใสจำนวนหกถ้วยภายในเวลาสามนาทีทำได้หรือไม่ได้ครับ
จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
หมื่นหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น